อัปเดตเรื่องหัวใจของนักแสดงหนุ่มเจจินไตกันต่อนะคะ
หลังจากที่ช่วงนี้ต้องบอกเลยว่าหัวใจของเขาเนี่ยสีชมพูแฮปปี้สุด
เพราะว่าเตรียมจะจูงมือแฟนสาวนอกวงการเข้าสู่ประตูวิวากลางปีหน้าค่ะ
ออกมาเผยถึงสถานะหัวใจว่าตอนนี้นะคะมีสาวมาดูแลและได้สองปีแล้ว
สำหรับนักแสดงหนุ่มวัย สามสิบแปด ปีอย่างจิมเจจินไต
โดยล่าสุดค่ะเจ้าตัวแย้มถึงข่าวดีว่า
สละโสดเพื่อจูงมือแฟนสาวนอกวงการสร้างครอบครัวด้วยกันแล้ว
ซึ่งตอนนี้นักแสดงหนุ่มก็ได้พูดคุยเรื่องนี้กับทางผู้ใหญ่ฝ่ายหญิงไปบ้าง
โดยคาดว่างานวิวาจะมีขึ้นในช่วงกลางปีหน้าค่ะ ความรักดีครับ ตอนนี้ก็มีแฟนแล้วฮะสองปีแล้วครับ เคยจีบเมื่อประมาณ สิบ
แล้วครับโลกกลมมากเลย จีบเสร็จแล้วเหมือนได้คุยกันนิดนึงอะแต่ว่าไม่ได้เป็นแฟนเหมือนเราก็ยังเกเรครับเราก็ทำตัวแย่ๆอะไรเงี้ย ก็ไม่ได้คบกันสุดท้ายเนี่ยพอสิบห้าปีผ่านมาวันนี้ก็แบบมาได้คุยกันใหม่ฮะแล้วก็เลยก็เลยก็เลยจริงจังกันฮะตอนนี้แต่งคาดว่าอยากจะแต่งประมาณกลางปีหน้าครับ วางแผนแล้วครับผม